ไปดูดีกว่าว่าข่าวนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวข้องกันหรือไม่อย่างไร
แต่ว่าดูท่าทางจะรีบไปหน่อยนะคะ

เออเนี่ยค่ะเออเกี่ยวไหม

แต่ว่าภาพนี้นี่นะแชร์กันทั่วบ้านทั่วเมือง

เยี่ยมบ้านจ้า จ้า

ดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนหรือเปล่า
หลายคนเห็นภาพนี้โอ๊ยอดยิ้มไม่ได้
เข้าไปแซวกันมากมายนะคะ
บางคนก็ขำฮาน้ำตาเล็ดกันทีเดียว
ซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมจากโพสต์นี้นะ
ทีมงานของเราก็กำลังตามหาบุคคลในภาพสองคนนี้อยู่ อ๋อ
ว่าเขาเป็นใคร มาจากไหนเออ ครับ
มาทำอะไรคิดยังไงถึงทำ
ถ้าตามได้เมื่อไหร่นะคะเราก็จะขอถามคำถามทั้งหมดที่ได้ว่าไป
เป็นการประกาศตามหาบุคคลต้องสงสัยด่วนที่สุด

ผมป่วยอยู่แล้วต้องมีสองคนนี้มาช่วยเหลือ
ว่าเจอคุณเป็นลมอยู่กลางสี่แยก

ขี่มอไซค์ ผมก็เหลือบตามาดูนะ

บีบคอตัวเองตายเลย ช็อกตายเขามาช่วย
แต่ว่ามันเป็นสีสันเฉยที่เขาแต่งมา
แบบว่ามีรอยยิ้มกันเพราะฉะนั้นแล้วน้องคนนี้อยู่ไหนแสดงตัวด่วนนะคะ

รักให้มีรอยยิ้มกันนะคะยามเช้าจ้ะ